อีกหนึ่งเรื่องคุณผู้ชมที่เราฝากย้ำเตือนเป็นประจำอุบัติเหตุบนท้องถนนค่ะ
จะพาไปดูรถมอเตอร์ไซค์ใจกล้าแต่ใจกล้าแบบนี้ไม่ดีแน่นอน
เพราะว่าขับผ่าสี่แยกไฟแดงค่ะ
ผ่าไฟแดงมาแบบนี้ชนสิคะคุณค่ะชนเต็ม
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บริเวณสี่แยกที่ดินจังหวัดจันทบุรี
เห็นชัดเลยว่าทางแยกฝั่งฝั่งเนี้ยมันมีสัญญาณไฟเขียวอยู่คุณเห็นไหม ครับ
อันนี้ไฟแดงแล้วนะตอนนี้ไฟแดงเห็นไหม
มันจะมีสัญญาณไฟเขียวไฟแดงอยู่แต่อยู่ก็มีรถมอเตอร์ไซค์
ขับฝ่าไฟแดงมาจากทางขวา แบบนี้แล้วคุณดูนะตรงเนี้ย
ไฟอะมันเป็นสัญญาณไฟเหลืองแล้ว มันอาจจะเป็นจังหวะวินาทีที่ ครับ
รถทางตรงจะหยุดรถทางนี้จะมา คือแต่ไอ้ฝั่งมอเตอร์ไซค์อะ
ไฟแดงอยู่แน่ และพุ่ง มาเลยเพราะคิดว่าฝั่งนี้จะไฟแดง ค่ะ
เข้าใจไหมแต่ฝั่งนี้เขายังไม่ได้เบรก
เขากำลังจะตรงไปก็เลยนั่นแหละค่ะรถกระบะคันนี้ที่กำลังตรงไป
ขับมาด้วยความเร็วอ้าวชนเข้าให้แบบเต็มแรง
คนขับรถมอเตอร์ไซค์ล้มไปเลยค่ะที่สำคัญคนขับรถมอเตอร์ไซค์
ไม่ได้สวมหมวกกันน็อกนะคะ สังเกตดูค่ะ โอ้โห
ตอนนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าคนขับขี่รถมอเตอร์ไซค์เจ็บหนักขนาดไหนนะ
สาเหตุที่เกิดอุบัติเหตุแน่นอนแหละว่าฝ่าฝืนกฎจราจรนั่นเองนะคะ
ก็หลังจากนี้นะคะเดี๋ยวทางเจ้าของรถกระบะเขาก็จะนำภาพกล้องวงจรปิดเนี่ย
ไปให้ตำรวจดูกันอีกทีเพื่อใช้เป็นหลักฐานในการประกอบคดีนะคะ
เอามาให้ดูกันแบบนี้ก็คืออยากให้ทุกคนเคารพกฎจราจรเนอะ
เพราะว่าเล็กน้อยนะจริงทางตรงมันก็ไฟเหลืองแล้ว
ถ้าคุณชะลอความเร็วเนี่ยอุบัติเหตุมันอาจจะไม่เกิดก็ได้
แต่ว่ารถมอเตอร์ไซค์คุณก็ผิดเต็มแหละผ่าไฟแดงมานะ
อุบัติเหตุนะไม่ว่าจะอยู่ถนนซอยเล็กซอยใหญ่สี่แยกก็เกิดขึ้นได้